มาดูควันหลงสงกรานที่จังหวัดนครราชศรีมาโคราชกันหน่อย
กลุ่มวัยรุ่นสองอำเภอเขามาเจอกันในงานวันไหล
แล้วปรากฏว่าทั้งคู่ก็เมาแล้วค่ะ
พอเมาเสร็จปุ๊บทะเลาะวิวาดกันแล้วต่างฝ่ายเนี่ยต่างเจ็บตัว
ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วไปเจอกันอีกไปเจอกันอีก
ที่หน้าห้องฉุกเฉินนะคะแล้วก็มาฟัดมานัวเนียกันอีกนี่แหละค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมคะเสียงดังเอะอะโวยวาย
แต่เคราะห์ดีมากนะว่าหนึ่งไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือโดนลูกหลง ค่ะ
ทรัพย์สินของโรงพยาบาลไม่พังเสียหายนะคะ
แต่เอาล่ะแบบนี้ก่อนล่าสุดเบื้องต้นนะคะ
ตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้วทั้งหมด สิบเก้า คน
เบื้องต้นทั้งหมดยอมรับสารภาพบอกว่าจริงไม่ใช่เพราะอะไรหรอก

แต่เพราะน้ำเมาเพราะเมาแล้วมันกล้าไง
ก็เลยทำไงทำแล้วสุดท้ายคนอื่นก็เดือดร้อนแบบนี้เนี่ยนะคะ
ตำรวจสภประทายควบคุมตัววัยรุ่นชายจำนวน สิบเก้า คน
มาสอบปากคำที่โรงพักหลังจากที่ร่วมกัน
ก่อเหตุทะเลาวิวาสหน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลประทาย
อำเภอประทายจังหวัดนครราชศรีมา
เหตุการณ์เนี่ยจริงแล้วเกิดกลางดึกของวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานะคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบพบว่ากลุ่มวัยรุ่นทั้งสองกลุ่ม

มาจากอำเภอชุมพวงเก้าคน
มาจากอำเภอประทายสิบคน
อายุอนามเนี่ยโอ้โหยังไม่เยอะ
เฉลี่ยต่ำสุดเนี่ยสิบสามปี

สูงสุดคือ ยี่สิบแปด ปีค่ะ

วัยรุ่นทั้งสองกลุ่มไปดูงานคอนเสิร์ตวันไหลสงกราน
ที่เขาจัดขึ้นตรงข้ามสำนักงานการไฟฟ้าอำเภอประทาย
แต่ว่าหลังจากที่คอนเสิร์ตมันเลิก
วัยรุ่นทั้งสองกลุ่มสักประมาณสามสิบคนเห็นจะได้
มาจากอำเภอประทายแล้วก็อำเภอชุมพวง
อยู่ในอาการมึนเมาคือเมาได้ที่แล้วค่ะ
ก่อเหตุทะเลาวิวาสกันจนมีคนได้รับบาดเจ็บ
และทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเดียวกัน
ก็เลยทำให้เกิดการเขม่นกันอีกครั้ง
หน้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลประทาย

แพทย์เอ่ยพยาบาลเอ่ยรวมถึงญาติผู้ป่วยเอ่ย
หนีตายกันจ้าละวันเลยนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายตำรวจแล้วก็ทหารรอปภเอง
สามารถที่จะเข้าไประงับเหตุได้
กลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดแยกย้ายกันหลบหนีกระทั่งที่สุดแล้ว
สามารถที่จะติดตามจับกลุ่มตัวได้นะคะ

ยอมรับสารภาพบอกว่าจริงแล้วก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนหรอก
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนหรอก
แต่ที่ลงมือก่อเหตุไปเนี่ยเพราะว่าดื่มเหล้าไง
ดื่มจนเมาก็เลยก่อเหตุดังกล่าวนะคะ
ถามว่ารู้สึกเสียใจไหมวัยรุ่นคนก่อเหตุบอกว่า
ก็เสียใจแหละเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีนี้เราไปสัมภาษณ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลประทายนะคะ
ก็คือนายแพทย์ชัยพลสุขโต
คุณหมอบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น
ไม่พบว่ามีทรัพย์สินข้าวของของโรงพยาบาลได้รับความเสียหาย
รวมถึงไม่มีญาติและคนไข้ถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บ

มีเพียงเสียงดังเอะอะโวยวายของกลุ่มวัยรุ่นที่ดังขึ้นไปทั่วโรงพยาบาล
ก็อาจจะไปรบกวนคนไข้ในช่วงเกิดเหตุนะคะ
ทีนี้พลตำรวจตรีวัชรินบุญคง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมาบอกว่า

ก็ได้ประสานกับทุกโรงพยาบาลในจังหวัดนครราชศรีมา
ก็คือเป็นจังหวัดใหญ่ด้วยมีหลายโรงพยาบาลนะคะ
ผู้การจังหวัดนครราชศรีมาบอกว่า
ได้มีการประสานไปที่โรงพยาบาลในจังหวัดนครราชศรีมา
เพื่อวางมาตรการป้องกันเหตุวัยรุ่น
ตามไปทำร้ายคู่อริถึงโรงพยาบาล
หากเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ให้รีบแจ้งตำรวจทันที
ยืนยันว่าจะลงโทษกับกลุ่มผู้ก่อเหตุอย่างเต็มที่และทั้งหมด
ฟังเสียงผู้การจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ในกรณีที่เกิดเหตุต่างๆนั้นเนี่ย ไม่อยากให้มีเลยอย่างยิ่งก็คือที่โรงพยาบาลนะครับก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนหรือกลุ่มวัยรุ่นต่างๆว่าในกรณีที่มีเหตุนั้นเนี่ยเราจะดำเนินคดีอย่างเต็มที่นะครับทุกๆข้อหาที่จะเกี่ยวข้อง เพราะเพื่อไม่ต้องการ
ให้เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีกับคนอื่น
อย่างที่ผู้การนครราชศรีมาบอกไป
นะคะคือพอดื่มเหล้ามันไม่มีสติยังคิดด้วยคุณวุฒิ
ด้วยวัยวุฒิของน้องอายุสิบสามปีนะบางคนเนี่ยคือแค่ไม่เมา
มันเอาจริงวุฒิภาวะอะไรอย่างนี้
คือมันก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่าผู้ใหญ่อยู่แล้วนะ

มันก็อาจจะยิ่งทำให้สติสตังค์มันไม่สมบูรณ์เนี่ยนะคะ

ก็จะควบคุมตัววัยรุ่นทั้ง สิบเก้า คน

และเตรียมที่จะติดตามตัววัยรุ่นที่เหลือ
ดำเนินคดีเพิ่มเติมด้วยค่ะ